ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับนะครับ
ครั้งที่ สี่สิบห้า ก็มีการเดินทางไปพูดคุยเปิดใจสัมภาษณ์นิดนึง

ลูกครึ่งไทยเยอรมันที่มีโอกาสติดทีมชาติเป็นครั้งแรกครับ

ดีค่ะ ดีๆ ทำไมคุณสุภาษาแน่นานจัง ว้าว

ทำไมช่วงผมมานี่ดูคึกคักกันเลย

เจ้าตัวก็ดีใจมากติดทีมชาติครั้งแรกนะครับ

ก่อนหน้านี้ก็ตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันนะ

ใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนเขาบอก
พอตัดสินใจมาเล่นเนี่ยก็หวังเหมือนกันว่าอยากจะมีชื่อติดทีมชาติ

ก็มีการโทรศัพท์ไปบอกครอบครัวด้วยว่า

ภาคภูมิใจในการติดทงครั้งนี้มากนะครับ
ส่วนจะมีรายชื่อเป็น ยี่สิบสาม ผู้เล่นไหม
ชุดสุดท้ายหรือเปล่าเจ้าตัวว่าไม่ขอคาดหวัง
จะขอมุ่งเน้นสมาธินะครับในการทำหน้าที่ในการฝึกซ้อมให้ดีที่สุดก่อนครับ

ประกาศออกมาเมื่อวานนี้นะครับก็ย้ำกันหน่อย
เพราะว่าในช่วงเช้าวันมีการพูดถึงอันดับอย่างไม่เป็นทางการไปแล้ว

อันดับร่วงจากเดิมสี่ขั้น
เดิมอยู่อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็ตกลงมาหนึ่งร้อย

ส่วนฟิลิปปินส์ก็ยังเป็นที่หนึ่งของอาเซียนนะครับอยู่ในอันดับ
หนึ่งร้อยยี่สิบหก เพราะว่าช่วงหลังฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็มีคะแนนจากการไปแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกของเราเนี่ย

โปรแกรมการถ่ายทอดย้ำกันหน่อยนะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
กรกฎาคมนะครับคู่แรกเบรารูสจะเจอกับบูกิน่าฟาโซเวลาสี่โมงเย็น
แล้วก็ทีมชาติไทยพบกับเกาหลีเหนือเวลาหนึ่งทุ่มแล้วก็สิบหกกรกฎาคมนะครับ
รอบชิงดับสามเล่นก่อนเวลาสี่โมงแล้วก็รอบชิงเวลาหนึ่งทุ่ม
ใครชนะเข้าชิงคนแพ้ชิงที่สาม
แฟนบอลสามารถร่วมสนุกกับไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

ในการร่วมเชียร์ทีมชาติไทยได้ถึงขอบสนาม
ส่วนใครที่ไม่สะดวกครับก็เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีรอชมเหมือนเช่นเคย
เข้าสัญญาณก่อนเกมประมาณครึ่งชั่วโมงในคู่แรก
แล้วก็ยิงยาวถึงคู่ที่สองจนจบเลย
ยิ่งวันรอบชิงชนะเลิศถ้าเกิดไทยเข้าชิงนะครับเรายิงยาวไม่มีรายการอะไรขั้นเลยนะครับ
เปิดไทยรัฐทีวียาวไป

เพราะว่าในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็มีศึกใหญ่ในรายการชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งโปรแกรมสำคัญของทีมไทยในการเป็นเจ้าภาพเจอกับมองโกเลียก่อน สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดเจอกับมาเลเซีย
พบกับอินโดนีเซียสองชาติหลังจากอาเซียนนะครับ
เจอกันรายการนี้แล้วก็พักอีกสักประมาณ สิบสี่สิบห้า วันนะครับในการซ้อม
ก็จะไปเจอกันอีกที่ซีเกมที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ
แข่งขันสิบแปดนาทีสามสิบนาทีนะครับ
คู่นี้เตะที่สนามสุพัชลาศัยนะครับ